พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดน่านกันบ้างดีกว่านะคะ
อันนี้เป็นเรื่องของหลวงพ่อเหมือนกันหลวงพ่อวัยห้าสิบหกปี
แต่หลวงพ่อท่านขับกระบะลงดอยแล้วไปชนกระบะชาวบ้าน
จนถึงขั้นเพลารถเนี่ยมันหักแล้ว
รถตัวเองก็เสียหลักตกไปในร่องน้ำ
ทีนี้ตำรวจก็รีบมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเข้าไปตรวจสอบเท่านั้นแหละ
กลิ่นเหล้านี่โชยหึงเลย โชว์เลย
วัดปริมาณแอลกอฮอลก็โอ้โหพีคมากเกินกำหนดนะคะ
ในที่สุดก็เลยต้องนิมนต์ท่านไปศึกแล้วก็ดำเนินคดีเมาแล้วขับด้วยค่ะ
หัวบนหัว อย่าทำงาน บนหัวนี้ร้อยหนึ่ง อย่าทำงาน
นี่เจ็บเจ็บหัวก็หลวงหลวงตาเจ็บก็ครับบ่เจ็บอย่างสักอย่างนะ
เกี่ยวอะไรเลย อย่าพูดมาก แค่นั้นพอ
ไม่ต้องวัดแอลกอฮอล์ ท่านก็ดูไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่
ท่านก็ยกมืออย่าพูดมากอย่าพูดมากนะคะ
เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุค่ะเพราะว่าได้รับแจ้งมาว่า
อุบัติเหตุรถกระบาดเฉียวชนกันที่หลักกิโลเมตรที่ยี่สิบ
ถนนสายน่านอำเภอบ้านหลวงตำบลเสนียนอำเภอเมืองน่าน
พอไปถึงก็เลยมีการช่วยกันนำพระธนกรตาน้อยอายุห้าสิบหกปีเนี่ยนะคะ
พื้นเพก็คือเป็นชาวอุบลราชธานีและเป็นคนขับรถกระบะอีซูซูสีบรอนทอง
คันนี้เองด้วยตัวเองเลย
พอนำออกมาจากรถอาการเหมือนมากคนเมาสุราแน่นอนพูดจาไม่รู้เรื่อง

ส่วนรถด้านขวาด้านหน้าขวาเนี่ยพังยับเลยตกร่องระบายน้ำข้างถนนขับต่อไม่ได้แล้ว
สภาพรถด้านข้างขวาคือถูกเฉียวชนจนเผาล้อหลังหลุดอยู่กลางถนน
มีนายพรศักดิ์แซ่เฮอร์อายุสามสิบแปดปีเป็นคนขับนะคะ
จากการไปสอบถามนายพรศักดิ์เนี่ยก็เล่าบอกว่าตนเองขับรถมาจากในเมืองน่าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งลงเขา
แล้วเสียหลักพุ่งชนด้านข้างคนขับนะคะ
เผาล้อหลังข้างขวาขาดรถหยุดตรงจุดที่ชนเลยค่ะ
มนต์พระธนกรมาสอบสวนที่โรงพักต่อ
ก็ทราบว่าท่านเป็นพระลูกวัดในตำบลเสนียนขับรถกลับจากส่งชาวบ้าน
ขณะที่ทำการสอบสวนกลิ่นสุราก็ยังโชยมาค่ะ ก็เลยต้องขออนุญาตตรวจวัดแอลกอฮอล์
ซึ่งผลตรวจเกินกว่ามาตรฐานตามกฎหมายกำหนดเลยนะคะ ก็มีการนิมนต์พระธนากรไปลาสิกขาที่วัดมิ่งเมือง
และดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย
รวมทั้งขับรถในขณะเมาสุราแล้วก็ดำเนินคดีค่ะ